ฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่จังหวัดสกลนครครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยลักษณะเหมือนเมายานะฮะ
เขาเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ด่ากราดเลยด่าเสียหายเลยฮะ

มองดูอายุสักยี่สิบถึงสามสิบปีได้
ยืนด่าพี่พยาบาลกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอย่างดุเดือด
จับใจความได้ประมาณว่าเขาไม่พอใจ
ที่พี่พยาบาลไม่ยอมรักษาพ่อแม่ของเขา
จากนั้นตำรวจมาครับทหารมาด้วย

ไม้งามต้องมายันยันยันยันยันผู้ชายคนนี้เอาไว้นะครับ
แล้วก็คุมตัวขึ้นเตียงคนไข้
เพื่อจะส่งรักษาอาการป่วยจิตเวทมาแล้ว

ยันแบบนี้ไปล็อกกดเอาไว้
คลิปนี้เจ๊ม้อยวีพลัสนะครับ

คนสติไม่ดีเข้ามาก่อเหตุวุ่นวาย

เหตุเกิดตีหนึ่งสิบนาทีของวันที่

แฟนเพจก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า

ควรจะเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัย
บุคลากรทางการแพทย์ให้มันดีกว่านี้นะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปนะครับ

วงวิชิตท่านเป็นรองผู้อำนวยการ

เข้ามารักษาอาการบาดเจ็บนะฮะจากอุบัติเหตุ

แต่จู่ผู้ชายคนนี้ลุกขึ้นเอะอะโวยวาย

ด่าเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นและฟังไปในคลิป
เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ
ซึ่งผลการตรวจร่างกายของเขามีสารเสพติดด้วยครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับพอรุ่งเช้าหายเมาส่าง
ก็คราวนี้พูดจารู้เรื่องนะครับ จากผลการตรวจสอบภายหลังทราบว่าพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะครับซึ่งจากเหตุการณ์วันรุ่งขึ้นหลัง
ที่นอนแล้วก็ตื่นฟื้นดีนะครับ ก็คุยรู้เรื่องถามตอบรู้เรื่องนะครับ ก็ได้รับการปรึกษาแล้วก็ดูแลต่อจากแผนกจิตเวชนะครับ ตอนนี้คนไข้ได้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ ห้องฉุกเฉินนะครับ ก็มีการเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพุทธินันอำพันธ์นะครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสกลนครเปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนแรกตำรวจ
ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ชายคนนั้นหรอกนะฮะ
เนื่องจากยังไม่ทราบผลตรวจ ปัสสาวะนะครับ
ปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะครับ
โรงพยาบาลก็ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะติดตามตัวชายคนนี้